ไปค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันหยุดเนอะ มากเลยเนาะ วันหยุดที่รถโล่งนิดนึง เป็นไง
นี่ขนาดวันหยุดคุณยังมาสายเลยนะ
ยังมาสายนะ เธอพูดอะไรของเธอ เธอพูดอะไรของเธอเนาะ
ตรงไหนไม่รู้แต่เข้ามานั่งทันถือว่าไม่สายเออเป็นอย่างนั้นนะ
วันนี้แต่เขาบอกว่าอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่เขาประกาศ
แต่เขาบอกบางนาน่ะโอ้โหสุดยอด อากาศร้อนแต่ไม่ร้อนเหมือนที่
เขาประกาศ ก็หมายถึงเขาบอกถึงห้าสิบองศาแต่มันไม่ถึงไงหนุ่มหนุ่ม จะต้องทำ อะไรที่มัน เออ หมายถึงว่าความรู้สึกเราอะจะ เหมือนแบบนั้น เออเป็นดัชนีความร้อนอะไรวะ ถ้า ไม่ดัชนีความร้อนห้าสิบ ดัชนีแม่ คือทุกวันนี้คน คนสับสนกันเยอะเห็นห้าสิบคนบอกบ้าแล้วห้าสิบ มนุษย์โลก อยู่ไม่ได้ อืม ตาย สิ ห้าสิบก็ตายเลย ตายเนี่ยคนตายเลยถ้า เออ
แต่วันนี้อากาศถามว่ามันอบไหมแต่มันเหมือนมีลม มันก็มีลมอะ มันก็ร้อนอยู่ดี อืมคือไอ้เรื่องของดัชนีเรื่องของความร้อนเนี่ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกไงคือบางทีอากาศจริงๆเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่
ร้อนที่มันระอุที่มันเราสัมผัสได้เนี่ยอันนั้นคือดัชนีความร้อน
เดี๋ยวเรามาไล่เลี่ยงกันคือมันแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ย
มีสี่ระดับนะคะระดับเฝ้าระวังคือสีเขียว
อันนี้ดัชนีความร้อนจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส
ระดับเตือนภัยก็จะเขยิบขึ้นมาเป็นสีเหลืองนะคะ
อยู่ที่ สามสิบสองถึงสี่สิบเอ็ด องศา
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นระดับที่อันตรายแล้ว
ก็เริ่มอันตรายสีส้มเนี่ยค่ะความร้อนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบสี่ องศาเซลเซียส
แล้วก็ระดับต่อมาคือระดับที่อันตรายมาก
อันนี้คือมากกว่าห้าสิบสี่องศาเซลเซียสขึ้นไปค่ะ
อันนี้ก็จะมีผลแบบชัดเจนมากคือเกิดภาวะลมแดด
ตัวร้อนเวียนศีรษะหน้ามืดมีซึม
ระบบอวัยวะต่างในร่างกายล้มเหลว
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้หากว่าเราสัมผัสความร้อนติดต่อกันหลายวัน

กรมอุตุเขาก็มีการคาดหมายออกมาว่าดัชนีความร้อนสูงสุด
หรือความร้อนที่เราจะรู้สึกได้ไล่เรียงกันมา
อย่างที่เราเห็นตั้งแต่เมื่อวานนะโอ้โหลงมาแดงเถือกเลยคือบางนา

แล้วก็มีที่เพชรชบูรณ์อันนี้ดัชนีความร้อนอยู่ที่ สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียส
ศรีสะเกดค่ะดัชนีความร้อนสูงสุด สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
แหลมชะบังชนบุรีนะคะอันนี้ดัชนีความร้อนอยู่ที่สี่สิบเก้า
แล้วก็ภูเก็ตค่ะดัชนีความร้อนสูงสุด สี่สิบเจ็ดจุดเก้า องศาเซลเซียส
นั่นเอง แล้วก็ที่เมื่อวานเรามีการบอกกันไปว่า
พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนมาแล้วก็มาจริงค่ะ
เมษายนลักษณะแบบนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ย
ฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงบางที่มีลูกเห็บตกด้วยนะคะ
รวมไปถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่
วันที่หกเมษายนนะคะถ้าเป็นภาคอีสานก็จะมีที่จังหวัดมุกดาหาร
อำนาจเจริญบุรีรำสุรินศรีสะเกดแล้วก็อุบลราชธานี
ภาคตะวันออกสะแก้วปราจีนบุรีแล้วก็จันทบุรีค่ะ
ส่วนวันพรุ่งนี้เจ็ดเมษายนทางเหนือก็จะมีอุตรดิษฐ์
พิศนุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ถ้าเป็นภาคอีสาน
บอกเลยว่าเกือบทุกจังหวัดโดนนะคะภาคกลางลบบุรีสระบุรี
พระนครศรีอยุธยารวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ภาคตะวันออกค่ะนครนายกปราจีนบุรีสะแก้วฉะเชิงเซา
ชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดอันนี้ครบหมดเลยนั่นน่ะ
วันที่แปดภาคเหนือเกือบทุกจังหวัดโดนหมดเลย
ภาคอีสานเกือบทุกจังหวัดเหมือนกันภาคกลางเกือบทุกจังหวัด
รวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วย ภาคตะวันออกก็เกือบหมดเลยเหมือนกันนะคะ
วันที่เก้าเมษาภาคเหนือก็จะมีแม่ห้องศรเชียงใหม่ลำพูนลำปาง
สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ อืม
เนี่ยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของเราก็จะมีเลย
ชายภูมินครราชศรีมาส่วนภาคกลางเกือบทุกจังหวัด
รวมถึงกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลด้วยดังนั้นก็ต้องดูกันเพราะว่า
พรุ่งนี้นะอีสานเกือบทุกจังหวัดแปด เก้า มา หมดเลยใช่พายุฤดู ร้อนใช่ ไหม
อาจจะมีฝนตกกันนะเพราะช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนร้อนพัดมา
ฝนมาด้วย แต่ก็ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเราจะเข้าสู่เอลนีโย
ปีที่ผ่านมาเราเป็นลานีย่า ลานีย่าปุ๊บเนี่ยปกติแล้วเนี่ย
เมษาถ้ามันร้อนปุ๊บมันก็จะมีฝนแต่หลังจากปีนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
คือวันที่ห้าใช่ไหม หกแล้วตั้งแต่วันที่ห้าเมษาที่ผ่านมาเนี่ย วันที่หกค่ะ
เราเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนิโยเต็มรูปแบบแล้วนะฮะเอลนิโยก็หมายถึงอะไร
จากที่เราเคยร้อนขนาดนั้นมันก็จะร้อนขึ้นสองน้ำจะแหลง ทั่วประเทศ
ความแห้งแรงถูกไหมความแห้งแรงอยู่แล้วน้อง
ลานีย่าคือฝนเยอะเอลนิโย
อะไรที่มันไม่เคยมีมันก็จะเยอะขึ้นมากกว่าอะไรที่มีอยู่แล้วมันก็จะมากกว่าปกติ
ตอนแรกเราคิดไม่ออกว่าเอลนิโยเป็นไงเรากลับไปดูแม่น้ำสายใหญ่
จะไม่มีน้ำแล้วอย่างแม่น้ำโขงวันนี้คุณไปเดินผ่านกันได้เดินเดินข้ามอะ
เดินข้ามแบบว่าเป็นเกาะ ไปลาวได้เหรอแม่ข้ามไปนู่นเลยเหรอ?
ก็เดินได้อะมันเป็นเป็นทรายหมดเลยอะ
เขาไว้ปลูกผักกันด้วยใช่ป่ะคะใช่
จริงโดยปกติในปีนึงมันก็จะมีช่วงเวลาของมันที่น้ำจะแห้ง
ไม่เคยแห้งอย่างนี้ ไม่แห้งขนาดนี้ไม่แห้งตอนนี้แห้งยาวมาก
แห้งแบบน่ากลัวแห้งแบบว่าเป็นสันทรายขึ้นมาเป็นเหมือน
เขาค้นไปไปจุดไฟกลางแม่น้ำได้เลยอะ
นั่นแหละก็มันมีปรากฏการณ์ถ้าสมมุติเราดูกันจริง
หลังจากนี้ปุ๊บ เราต้องติดตามเกี่ยวกับวิกฤตภัยแล้งแล้ว
เมษาถ้าพฤษภาฝนยังไม่มาเนี่ยมันน่าเป็นห่วงแล้ว
ระบบการจัดการน้ำทั้งหลายเนี่ยจะเป็นยังไง
จากสถานการณ์ช่วงหน้าแรงในช่วงนี้นะฮะ
สิ่งหนึ่งปีนี้มาเร็วเหลือเกินเกี่ยวกับปัญหาน้ำขาดแคลน
วันนี้ปัญหานี้มันขยายไปในหลายพื้นที่แล้ว
โดยเฉพาะตามเกาะต่าง
เกาะล้านวันนี้เกาะล้านกลายเป็นแบบช่วงเทศกาลท่องเที่ยวอะ
คนจะเยอะเพราะมันใกล้
วันนี้เกาะล้านถึงมีปัญหาหลักคือไม่มีน้ำจืด
ซึ่งเป็นน้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยต้องยอมรับว่า
ราคาของน้ำกลายเป็นของที่ค่อนข้างจะต้องจ่ายแพงอะ

ต้องขนจากฝั่งจากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมาที่เกาะ
จึงมีราคาต้นทุนสูง
เพราะฉะนั้นวันนี้พัทยาเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ

ครับ แล้วคนก็ไปเที่ยวกันอะ

ก็พุ่งขึ้นมาแบบสองเท่าตัวเลยอย่างนี้
นายมาโนธหนองใหญ่นะฮะ

ฝนที่ชาวบ้านเขาเก็บไว้โดยปกติเนี่ยชาวบ้านเขาจะเก็บใส่โอ่งใส่เอิงอะไรอย่างเงี้ย
ไว้สำหรับหน้าแรงอยู่แล้วโดยช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีใช้พอเพียงนะครับ
แต่ที่ผ่านเอ๊ะทำไมเธอครับครับครับครับแต่ช่วงเนี้ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
ฝนมันไม่ตก แล้วดูเอาเองแล้วกันว่าฝนมันไม่ตกมาสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้ว ขนาดเดียวกัน หลังจากที่แบบว่าเราเปิดโควิดกัน
เต็มรูปแบบซึ่งทั่วโลกเปิดกันแบบเต็มรูปแบบแล้วเนี่ย ครับ
นักท่องเที่ยวอะก็มากันจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ ครับไม่ได้หรอก็ผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราการใช้น้ำก็สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ครับ
ตอนเนี้ยอีหนุ่มไปขับข้างนอกอีบ้า เอ้าผมฟังไม่ได้
ตั้งใจฟังด้วยเนี่ย ก็ตั้งใจฟังอยู่ก็บอกเออครับ
แล้วทำไมตอนกลางวันไม่ได้อ่านเหรอน้ำแรง มันก็รับรู้อยู่ไง
ไม่อ่านเรื่องฤษีอยู่ตอนนั้น ฤษีกำลังมา ฤษีมันยังมีน้ำอาบ
แต่ตอนนี้คนยังไม่รู้จะอาบน้ำอะไรแล้ว นึกออกไหมเอา ยังไงต่อ
ซึ่งวันนี้มันก็ต้องนำน้ำขึ้นมาจากฝั่งแล้วก็เอาน้ำจืดเนี่ย
ไปขายที่เกาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีราคาแพง
ทำให้น้ำเนี่ยราคาจากปกติเนี่ยร้อยถึงสองร้อยบาท
ตอนนี้ขึ้นไปมากกว่าสองกว่าสี่ร้อยบาทมากกว่าเท่าตัว เท่าตัวเลย
สองเท่าเลย อืม ถูก โดยได้ประสานทางกองทัพเรือเนี่ย
บอกเนี่ยอย่างน้อยวันนี้ ต้องมาช่วยเหลือหน่อย
แล้วก็ อืมแล้วก็ตอนนี้อีกสิ่งหนึ่งที่กำลังจะช่วยได้คือ ต้องหาคนมาขนน้ำอีก
ฮ่องกงเองเนี่ยเขาเอาน้ำทะเลมาทำ น้ำจืด น้ำจืด
วันนี้มันก็ต้องกลับมาทบทวนบทเรียนเหมือนกันว่าเราจะเอาน้ำทะเลมาทำน้ำจืดยังไง
เพราะว่าปรากฏการณ์เดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยกรุงเทพมหานครของเราก็จะเจอปัญหาน้ำเค็มแล้ว
ถูกต้องป่ะมันก็จะกลายเป็นน้ำเค็มอะ
เนื่องจากน้ำจืดลดน้อยลง น้ำเค็มมัน ก็จะดันเข้ามามันก็จะกลายเป็นน้ำกร่อย น้ำทะเล หนุนขึ้นมา
วันนี้มันก็จะเริ่มมีปัญหาเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องหลังเมษาเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำกร่อยจะเข้ามาเยอะ
โดยเฉพาะสมุทรปราการ ค่ะจะเจอแบบเต็มเต็มเลย น้ำกร่อย นะฮะ โดน ปีเลยอันนั้นน่ะ
ว่าเราจะเอาน้ำทะเลเหล่านี้ไปผลิตเป็นน้ำจืดยังไงเพื่อที่จะเพียงพอต่อการใช้ของในหน้าร้อนอะ
แล้วหน้าร้อนหลายคนอาบน้ำคือน้ำมันมีความจำเป็นน้อง
แต่เมื่อกี้ดูจะคนนักท่องเที่ยวเยอะมากแม่ เยอะแต่ขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกขอความร่วมมือ
แต่ความร่วมมือพี่ว่ายากเพราะมันร้อน

ประหยัดยังไงแม่มันร้อนอะ มันประหยัดยัง

ใช้แบบเฉพาะที่เท่าที่จำเป็น ต้องไปตรวจสอบ
คือวันนี้เป็นปัญหาแล้วก็
ในหลายพื้นที่อะอย่างโขงเจียมอย่างเงี้ย
โขงเจียมที่อุบลเขาบอกโอ้โหน้ำก็ลดลงไปแบบเยอะพอสมควร
แล้วแบบว่าแม้กระทั่งแม่น้ำแถวพิศนุโลกพิศนุโลกวันนี้มันแห้ง หมดเลยใช่ไหมคะ
แล้วคนนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มมีปัญหาเข้ามาว่าเราเข้าสู่ตอนนี้เราเข้าสู่เอลนีโญแบบเต็มรูปแบบแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเอลนิโยเข้าเต็มรูปแบบปุ๊บอากาศมันจะร้อนขึ้นอย่างนี้
เราจะเจอร้อนไปถึงร้อนมากอันนี้ยังไม่ได้ร้อนมากนะเดี๋ยวช่วยสงการร้อนมาก
หลังจากนั้นปุ๊บเราไปดูพฤษภาเนื่องจากเอลนิโยมันไม่ค่อยมีฝน
มันไม่เหมือนลานีย่าสองปีกว่าที่ผ่านมาเป็นลานีย่า
แต่ตอนนี้เอลนิโยเต็มรูปแบบแล้ว เนาะ ครับ

โอเคนะครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็เรียกว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะ
เรื่องราวของฤษีตนหนึ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีการนำเสนอไปแล้วนะครับ
คือฤษีตนนี้เองเนี่ยนะชื่อว่าฤษีอุดร
นะแกเองก็มีการไปทักเฟซบุ๊คผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ

เออเห็นเนินทรัพย์เนินทรัพย์
ไม่ผู้หญิงก็บอกก็ก็ร้อนมีอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเนี่ยก็มีการพูดคุยกันนะครับ

งั้นดูดวงหน่อยละกันนะฮะพอดูดวงเสร็จปุ๊บ
ฤษีก็บอกอะงั้น add ไลน์มานะพอ add ไลน์เสร็จก็มีการพูดคุยกัน
ผ่านโทรศัพท์มือถือเป็นวีดีโอคอลตอนแรกฤษีบอกอะ
ส่องหน้าหน่อยขอส่องหน้าอ้าวเปิดหน้าให้ดูซิพอเปิดหน้า
นี่หนูเอ้ยรู้ไหมว่าหนูเนี่ยนะหน้าของหนูเนี่ย
เหมือนกับเป็น มเหสีเป็นชายาของพ่อในสมัยโบราณ
โบราณคือสมัยชาติที่แล้ว เออหลังจากนั้นเนี่ยนะ โอ้โห
บอกเอางี้เดี๋ยวพ่อจะแก้กรรมให้หนูหลับตาซะนะ
แล้วเดี๋ยวพ่อจะบริกรรมคาถา หลังจากนั้นพ่อก็บริกรรมคาถานะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บสักพักบอกอ่า
หนูลืมตาขึ้นนะลืมตาเสร็จแล้วเอากลับกล้องกลับกล้อง
กลับทำไม ก็กดกลับปุ๊บไปดูเนินนาน้อย ดูเนินน้อย อ๋อ
ดูเนินขุมทรัพย์บอกเอ๊ะเนินขุมทรัพย์มันใจไหม
มันเออจะได้แบบเสกให้มันถูกต้องหน่อยเนี่ยฮะ
ผู้หญิงก็จับได้ไงเขาไปบอกพ่อเขาหลังจากนั้นพ่อเขาก็เลยมีการวางแผน
บอกถ้าอย่างงั้นลูกเอ้ยไปลองหาทางนะอย่าให้อ่าไอเนี่ย
ทำคนอื่นอีกเดี๋ยวผู้หญิงคนอื่นจะตกเป็นเหยื่อให้ไปหาทางมาซะ
ปรากฏว่าผู้หญิงเขาก็เลยเชื่อพ่อเขาก็เลยไปหาทางในการก็พูดคุยกันไป
เสร็จปุ๊บครั้งที่สองมีการวีดีโอคอลมาอีกพอคอลมาครั้งนี้
ฤษีงัดไม้เท้ากายสิทธิ์ออกมาให้ดู ไม้เท้าอันเดียวอันเดียว
ออกมาบอกนี่นะคือหนูเนี่ยนะจะต้องมาเจอพ่อนะพ่อฤษี
มาเจอพ่อฤษีนะแล้วมาเจอเนี่ยไม่ต้องไปที่ตำหนักนะ
ไม่ต้องไปที่อาสมนะให้ไปเจอที่รีสอร์ท
แล้วเดี๋ยวพ่อปู่เนี่ย ไม่พ่อปู่จะเสกให้ จะซื้อถุงยาง เสกอะไรอะ
จะเสกเนินนาน้อยให้ บอกเขาบอกเพราะนี่ผมก็เจอ
พ่อปู่ก็ถามพ่อปู่ทำไมต้องไปดูของเขา เออ
พ่อปู่บอกแหมมันจำเป็น เพราะว่าอะไรรู้ไหม โอ้
เพราะว่าคือตำแหน่งทรัพย์เนี่ยมันมีอยู่สามจุด อ่า
ตรงไหนบ้าง อ่ามีจุดเนินหน้าผากเนินหน้าอกแล้วก็เนินนาน้อย
ก็ดูเดินหน้าผากก็ได้ได้ไหม โอ้โห เขาบอกต้องดูทั้งหมด
ต้องดูทั้งหมดถึงจะเห็นชัดชัดเนี่ยฮะแล้วปรากฏมีอยู่ช่วงตอนหนึ่งเนี่ยนะ
ผู้หญิงก็ฟ้องมาแล้วเขาบอกว่าอ้าวทำไมตอนแรกที่มองหน้าอยู่เนี่ย
แล้วให้กลับกล้องพอกลับกล้องไปเขาใส่เกงขายาวไม่ได้มีอะไรนะ อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ยในครั้งแรกเลยเนี่ยตอนนั้นพ่อปู่ยังไม่ได้เอาอาวุธลับออกมาให้ดูนะ
แต่ว่าพ่อปู่เนี่ยทำมือเนี่ยยึกยักยึกยักยึกยักอยู่อย่างเงี้ย
คือหน้าก็มองไปแล้วแขนก็ก็เห็นข้อนแขนก็ก็ผมผมก็ถามปู่ว่าปู่
ทำไมถึงไม่ทำงึกงักงึกงักอย่างนั้นผู้หญิงเขาบอกเขาเห็นนะไปช่วยตัวเองหรือเปล่า อืม
ไม่ใช่ยุงมันเยอะ โอ้ อาสมมียุง อุ้ยแต่ ยุงมันเยอะแต่ยุงมันเยอะกัดแล้วคันยุง อืม
คันยุงเนี่ยแหละมันก็เป็นประเด็นต่างๆนานาเนี่ย
แล้วล่าสุดพ่อปู่เนี่ยมีการลากไปถึงเอมมี่อมรวรรณ ไปบอกไปบอก เออเออ
ไปบอกบอกว่าเนี่ย ดาราคนนี้เอมมี่วันเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของปู่นะ
แล้วมีการไปพูดด้วยว่าเคยเคยเหมือนกับนี่นี่นี่นี่
ลูกศิษย์ดาราเอมมี่แม็กซิมของคุณพ่อครับลูก เห็นไหมฮะ
วันนี้มาเอาเนี่ยเปิดให้ปู่ดูปู่ทำไมถึงไม่พูดแบบนี้เอมมี่เขาไม่ใช่ศิษย์หลวงปู่นะ
ปู่บอกไงรู้ไหมปู่บอกว่าอ๋อที่เขียนว่าลูกศิษย์ดาราเนี่ยจริงแล้วเขียนตกไป
ว่า จริงต้องเขียนว่าลูกศิษย์ดาราของ ฤาษีเดโช
คืออะไรวะ นี่ไงคุณต้องหันไปดูอันนู้น เห็นไหม ที่เขาพิมพ์ไปแบบอันเนี้ย อ๋อ
อันนี้เห็นไหมลูกศิษย์ดาราเอมมี่แม็กซิมของคุณพ่อครับลูก
อันนี้คือเขาไปเขาไปโชว์ให้ทางฝั่งของคุณนิดูใช่ไหม
ว่าเขามีลูกศิษย์เคมีแม็กซิมแต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ย
วันนี้ถามแกบอกทำไมถึงไม่พิมพ์แบบนี้เอาเดี๋ยวตัดไปเอาเมื่อกี้จริง
แกบอกว่าจริงแล้วเนี่ยคำว่าลูกศิษย์ดารานั้นที่แกพิมพ์ไปเนี่ย
มันตกไปอีกนิดนึง ใจจริงแกจะพิมพ์ไปบอกว่าลูกศิษย์ดารา
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เตโช เข้าใจไหมไม่ใช่ตัวแก
เพื่ออะไรอะถ้างั้น เพื่อให้เหมือนกับว่าตัวเองไม่ได้บอกเป็นเป็นเป็น
เป็นลูกศิษย์ตัวเองแต่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เตโช
แต่ไปบอกคุณนี่อย่างนั้นเพื่ออะไรไงงง เออ ก็นั่นไง
ก็นั่นไง คุณเอมมี่เขาก็เลยไม่ยอมล่าสุดเขาออกมาสัมภาษณ์แล้วไง โอ้ตาย พี่
ก็โฟนอินไปด้วยเออก็โฟนอินก็มีการพูดคุยกันแล้วรู้สึกไทยรัฐจะไปคุยกับเขามาด้วยนะ
เอาลองฟังเสียงคุณเอมมี่หน่อย แต่คนนี้เอมมี่ไม่รู้จักเขามาขอถ่ายรูป
ก็ต้องพูดแค่ว่ามาขอถ่ายรูป ไม่ใช่มาพูดว่าเอมมี่เป็นลูกศิษย์
แล้วก็การที่เอารูปเอมมี่ไปล่อลวงผู้หญิงออกมา
เพื่อที่จะมาทำอนาจารย์อะมันแย่มาก มันแย่มากซึ่งข่าวมันแรงสำหรับ
มี่เกินไปคือมันชีวิตคนมันเป็นชีวิตผู้หญิง
คุณไม่ควรทำแบบนี้ไหมอะคือจริงแล้วกับที่อาจารย์คนนี้ทำคือเฮียมาก
กล้าพูดเลย แล้วยิ่งเอาไปแอบอ้างก็คือสุดมาก
มันทุกอย่างมันกำลังดีสำหรับเอมมี่ไปหมดแต่อยู่ดีพอมาเจอข่าวนี้แล้วมันแบบพังหมดเลยอะ
มัน ไปค่ะ เจอข่าวนี้นางพังหมดเลย เออเพราะว่าฤาษีมีการไปพูดด้วยบอกว่าเหมือนแบบไปทำพิธงพิธีเหมือนไปมีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำให้คนคิดได้ว่าก็ต้องไปทำพิธีกับหมอกับอาจารย์มาแล้วแหละกับฤษีมาแล้ว
ฤษีเนี่ยแกก็พูดไป แกก็แกก็พูดไปเรื่อย แต่แกก็ยังยืนยันว่าแกโดนตัดต่ออะไรต่างๆใช่เหรอคะ
ใช่ก็บอกว่าตัดต่อ นู่นนี่ นั่นอะไร อย่าง เงี้ยแต่แกก็ยอมรับนะว่าแก โชว์จริงหลัก ฐานใครก็ ทำได้ที่แกบอก
ถามว่าที่โชว์เนี่ยเป็นเพราะว่าทางฝั่งของคุณนิผู้หญิงอะขอดู ก็เลยก็เลยถามอ้าวขอดูเลยเปิดเขาดูทำไม
บอกก็ก็พ่อเป็นฤษีเป็นฤษีเนี่ยใครก็อยากจะมีความสุขทางด้านไหนพ่อก็ให้ก็ได้
นั่นก็ว่าอย่างนั้น เออ ก็เปิดให้ดูไง จะคุกไง หนุ่มชอบ มากนะ เลย เขาตอบคำถามพี่ได้ทุกอันเลยเนาะ
ก็ใช่ไงแต่ตอบแบบงง ตอบแบบงงๆก็นั่นแหละ ตอบทุกอันเลยอะ
ก็เลยเป็นประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นมาแบบ เออหนึ่งสองสามสี่แบบนี้ เออ อืม อืม
แล้วก็เขามีคำพูดอะไรของเขาแบบแปลกแปลกอะแล้วก็บอกว่าอะผมก็ถาม
แล้วทำไมถึงจะต้องไปให้เขาคือไปให้เขาตัวผู้หญิงไปจับเนินนาน้อยเขาเองล่ะ
เพื่ออะไรไปให้เขาจับทำไมเขาบอกอ๋อมันต้องเป็นการถูเป็นการเปิด
อ้าวแล้วทำไมต้องไม่ถูมันเหมือนกับจับระฆังไง อู้ตาย คืออะไรจับระฆังเธอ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

พิธวัฒน์ก็สัมภาษณ์เรื่องตาบอดพอดีเลยเด้อ

ตัวเองเนี่ยมึงหนักกว่าอีกอย่าให้พูด
ก็เคยไม่ใช่เหรอผมเคยมดดำทำนี่
เคยด้วยเหรอ เออไม่ใช่ฉันเธออย่า

มดดำมันเคยไปตากลิ้นที่อะไรอะหลวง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

ขึ้นมาอีก ก็พูดเองอะถ้าไม่บังคับมันจะไปเหรอ เออ

ตามที่เขาบอกนั่นแหละ โอ้มึงอ่อนโยนจังเลยนะหนุ่มเนาะ
เดี๋ยวนี้คนเราความดังมันทำให้คนดัดจริตขึ้นได้เยอะเหมือนกันเนาะจริงๆไม่อ่านข่าว น้องมะลิหน่อยน้องมะลิน่าสงสาร ถาม
หน่อยเคสนี้พี่ก็ไปทำเหมือนกันหรือเปล่าปกติ
ทุกคนที่ต้องมีอาชีพกับการใช้หน้าตา

ทีนี้ค่ะน้องมะลิเขาเป็นเน็ตไอดอล

ก็มีการออกมาแชร์ประสบการณ์ของเขา

ปกตินี่อันนี้เลยสวยงาม
ใบหน้าของเธอเนี่ยปกติก็แบบสวยแบบนี้เลย
แต่ปรากฏว่าล่าสุดที่เขาออกมาโพสต์เนี่ยค่ะคือ

บวมแดงแล้วบางส่วนมันลอก

ทำให้ใบหน้าของเขาเสียโฉมอย่างหนัก
ล่าสุดก็มีการระบุว่าอยากตายทุกวันเลย
โดยก่อนหน้านี้เมื่อสองอาทิตย์ก่อนเนี่ยมะลิเขามีการไปฉีดฟิลเลอร์ร่องแก้ม
แต่พอมองคนที่ฉีดแล้วก็พบว่าไม่ได้สวมชุดพยาบาล
แต่สวมใส่ชุดทำงานธรรมดาอันนี้คือในภาพที่ที่น้องเขามีลงอะนะคะ

หลังจากฉีดเสร็จไม่ถึงชั่วโมงเริ่มมีรอยช้ำขึ้นที่หน้าแก้มฝั่งขวา
แล้วก็แสบโพรงจมูกขวาน้ำมูกไหลไม่ยอมหยุดค่ะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยเธอก็มีการเดินทางไปที่โรงพยาบาลให้แพทย์ดูอาการเพราะว่าเขาแสบโพรงจมูกมากขึ้น
น้ำมูกเอยน้ำตาเอยด้านขวาไหลแบบไม่หยุดเลย
ทีนี้แพทย์เขาก็เลยให้ทานยาตามอาการเพราะว่าเขาไม่สามารถระบุสาเหตุได้ค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นปรากฏว่าอาการเขาแย่ลงกว่าเดิมอีกนะคะ ใบหน้าเขาเริ่มบวมทีนี้ปากก็บวม อืม
แล้วก็มีแผลในปากหลายจุดแล้วก็เหมือนมีสิวขึ้นเล็กน้อย
เช้าวันที่ยี่สิบมีนาคมค่ะเธอรีบไปพบแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังที่รู้จักก็ชื่อหมอลิง
ซึ่งทันทีที่หมอเห็นเนี่ยนะคะก็ทราบทันทีว่าอาการทั้งหมดคือการฉีดฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือด
แล้วก็มันอันตรายมากเนื่องจากว่าฟิลเลอร์เนี่ยค่ะเข้าไปอุดตันเส้นเลือด
ทำให้เลือดไม่ไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงจุดต่างได้
นอกจากนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงว่าฟิลเลอร์เนี่ยจะไหลเข้าไปที่ตาสูงด้วยนะคะ
เนื้อเยื่อตายบริเวณที่เลือดไม่ไปเลี้ยงแล้วก็ส่วนที่เธอมองว่ามันเป็นสิว
เพราะเขามีเขียนมันมีบางจุดที่มันดูเหมือนเป็นสิวอย่างเงี้ยจริงมันคือหนองใช่
คือต่อให้เป็นหมอจริงเนี่ยก็ต้องก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะมันมีโอกาสพลาดได้เหมือนกัน
เพราะว่าตรงตรงร่องแก้มตรงนี้ค่ะมันจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วแล้วเนื้อตรงนี้มันจะบาง
ทีนี้บางทีเนี่ยเข็มปกติเนี่ยคือบางทีเขาจะมีคุณหมอที่เป็นเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเรื่องแบบความสวยความงาม
เขาก็ออกมาบอกว่าบางทีใช้เข็มทู่มันก็ไม่ใช่ว่าแบบมันจะมันจะปลอดภัยทีเดียวถูก
มันต้องอยู่ที่คุณหมอเวลาจะฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเองเนี่ยบางทีมันต้องทำช้าช้ากระบวนการมันจะมีอะค่ะ
แล้วก็ต้องระมัดระวังว่าโอเคถ้าเกิดคุณฉีดเข้าไปแล้วมันไปโดนในตัวเส้นเลือดเนี่ย
ไปถึงตาเนี่ยบางทีมันต้องมีตัวที่สลาย ต้องมียาที่สำหรับฉีดสลายได้แบบทันทีอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวน้องมะลิเองเขาก็เปิดใจกับสำนักข่าวดังบอกว่าตัวเองไปฉีดฟิลเลอร์บริเวณร่องแก้มทั้งสองข้างกับหมอที่สนิทเขาใช้คำนี้
คือราคาไม่ถึงสองหมื่นบาทอะพี่
แต่ฟิลเลอร์ปกติฉีดมันเจ็ดแปดหมื่นนะถ้าเอาแบบฟิลเลอร์จริงอะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองยอมรับว่าตอนแรกเขาไม่ทราบว่าคนที่ฉีดเป็นเพียงแค่พยาบาล

แต่ก่อนหน้านี้เคยฉีดกับหมอกระเป๋าคนนี้อยู่หลายครั้งแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะ

จนกระทั่งครั้งล่าสุดอันนี้เขาบอกว่าเขาเจอแจ็คพอร์ตค่ะ
ส่วนค่าเสียหายในการรักษาหน้าครั้งนี้เธอหมดไปสามแสนบาทนะคะ
ค่าฉีดไม่ถึงสองหมื่นแต่รักษาเนี่ยสามแสนละ
ซึ่งกว่าจะหายสภาพจิตใจก็ย่ำแย่มากจึงอยากให้สาวๆดูเคสของตัวเองเป็นกรณี

เพราะมันเหมือนไปไปเติมเต็มอะนี่
คือเวลาที่เราย้วยลงมาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเราใช่
แต่ขณะเดียวกันอย่าลืมว่าบนหน้าเรามีทั้งเส้นเลือดใหญ่เส้นประสงค์ประสาทอะไรอย่างเงี้ย

ไว้ใจได้จริงอะไรอย่างเงี้ย อืม
อย่างคุณหนุ่มคุณไม่เข้าใจเพราะคุณเป็นคนกลัวเข็มไง

พวกฉีดเขาเรียกอะไรนะเอ่อ ฉีดเขาเรียกอะไร
ว่าฉีด ฉีดไอ้เมสงเมโสอะไรอย่างเงี้ยกลัวเนอะไอ้เนี่ยไม่กลัว ไอ้แต่ไอ้ที่ เมโสมันเป็นจุด
กลัวเนี่ยคือฟิลเลอร์ กลัวที่สุดเลยเพราะว่ามันมีข่าวจำได้ไหมว่า
ตาบอดไหลนู่นไหลนี่

คือคือแบบกลัวแบบกลัวที่สุดเลยอะ

มือนแบบเขาเรียกอะไรสารที่มันมันจะแข็งตัวได้

ต้องเอาแบบเฮ้ยอย่าไปประมาท
แต่ทุกวันนี้มันมีฟิลเลอร์หลายยี่ห้อจริง

ทุกวันนี้ฟิลเลอร์มันมีทั้งแบบคุณภาพ
ตั้งแต่แบบขวดละไม่ถึงสามพันก็มี
บางคนถ้าสมมุติเราไปเจอหมอกระเป๋าอะ

คือฟิลเลอร์มีไหมมีแต่ผสมน้ำมันเยอะขนาด
อย่างคุณดาวมายุรีที่เราเคยสัมภาษณ์อย่างเงี้ ย เออ อ่า
คุณอาวยุรีแกก็เคยออกมาแบบพูดให้เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
คือเข้าใจอยากสวยวันนี้มีช้อยให้เลือกเหมือน
แต่ถ้าสมมุติคุณจะเอาอะไรฉีดเข้าไปในหน้า

สมมุติมันไม่ใช่อะไรที่มันได้รับการรับประกันอะ หรือคุณ
ซันนี่ยูโฟที่เสียไปอะ อ่า ถูก ทุกอย่างมันคือมันกว่าจะสลายมันยาก
ใช่แล้วจริงเวลาเขาฉีดส่วนใหญ่
ปัญหาคนเราจะมีคือร่องแก้มกับใต้ตาถูกป่ะคะ

คือถ้าเกิดเป็นฟิลเลอร์ยี่ห้อดี
มันก็สามารถที่จะมีตัวยาที่มันสามารถฉีดเข้าไปเพื่อสลายได้
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟิลเลอร์ที่ไม่ดีหรือว่าเป็นซิลิโคนเนี่ย
พอฉีดปุ๊บเนี่ยมันสลายไม่ได้แล้วมันก็จะไปยึดติดกับไอ้พวก ไอ้พังผืดที่มันอยู่ในหน้าคุณ พังผืด
มันจะเกาะอย่างเงี้ยมันเอาออกไม่ได้
กลายเป็นเวลาจะเอาออกเขาต้องมา ขูด มันก็เป็น เจล
ผ่าแล้วขูดขูดผ่าหน้าแหกมาแล้วก็ขูดออกไปอย่างเงี้
อย่างบางคนต้องแบบว่าไปเอาเห็นแบบเหมือนประเทศหมอจีนอะที่ต้องเอาแบบกระบอกไม้ไผ่ดูดหนองออกมา
ดูแล้วเป็นอย่างนี้ต้องกรีดก่อนนะ
ถ้าสมมุติเราไปใช้เราคิดจะประหยัดบางคนต้องกรีดก่อนกรีดตรงเนี้ยในปากแล้วเอาดูดหนองอะ
แต่อย่างของน้องน้องมะลิเนี่ยน่าจะเป็นการฉีดแล้วไปโดนไอ้เส้นเลือด ไม่ใช่ประสาทเส้นเลือด
เป็นเส้นเลือดแล้วมันก็เลยทำให้เหมือนแบบเลือดมันไม่ได้ไม่ได้เดินอะมันก็เนื้อมันก็เหมือนกับตายอะแล้วมันก็แบบเริ่มแบบ
อักเสบติดเชื้อเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ย อืม คือเขาต้องแบบหมอบอกพอเห็นเคสปุ๊บเขาบอกต้องรีบไปรักษาเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลาม
ให้เขาฉีดโบท็อกซ์ให้ค่ะ ทั่วใบหน้าก็แบบเหมือนลิฟต์กรอบหน้า แล้วก็ฟิลเลอร์ก็มีฉีดที่ปาก แล้วก็ที่ร่องแก้ม
หน้าเริ่มมีรอยช้ำเป็นจ้ำๆค่อนข้างเยอะพอสมควร
แล้วก็มันไม่จางลงค่ะก็เลยติดต่อเขากลับไปค่ะ
เขาบอกว่าเออเดี๋ยวก็หายก็ดีขึ้น แต่มันก็ไม่ดีขึ้นค่ะมี
แย่ลงก็ น้ำตาข้างขวาคือไหลอยู่ตาเดียวค่ะตลอดเวลาไม่สามารถห้ามได้
น้ำมูกข้างขวาก็ไหลตลอดเวลา แล้วก็จะมีอาการแสบโพรงจมูกมากๆร่วมด้วยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเกิดไปฉีดขึ้นมาแล้วคุณต้องสังเกตตัวเองนะคะ
คือบริเวณที่ฉีดเนี่ยมันมีลักษณะคือบวมแดงช้ำแล้วก็แบบสีมันเปลี่ยนหรือเปล่าจากหน้าปกติ
มันจะม่วงแล้วมันจะแดงใช่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันปวดมากผิดปกติอะค่ะ
แล้วก็มีเหมือนเป็นเส้นร่างแหสีแดงแดงขึ้นนะคะเพราะปกติในหน้าเราจะมีเส้นเลือดเหมือนที่พี่พูดใช่ไหม
มีตุ่มน้องเหมือนสิวอันนี้ก็จะเป็นเคสกรณีเดียวกันที่แบบคุณต้องสังเกตเลยนะคะ
ผิวแดงแล้วก็อักเสบจุดศูนย์กลางจะเริ่มจากตรงตำแหน่งที่มันดำเป็นปื้นก่อน
แล้วนอกนั้นแผลมันก็จะเป็นเนื้อตายเนื้อตายเน่ามากจนดูบวมแล้วก็แย่มากมาก
ได้เลยว่าเออมันเริ่มมีอะไรแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่อะก็ถ้าอันตรายเขาบอกจะฉีดตรงแบบหว่างคิ้ว นะหว่างคิ้ว
ข้างบนไอ้ใต้ไอ้ใต้ตาเนี่ยไม่เท่าไหร่
แต่ว่าที่จะเป็นเป็นนั่นคือตรงนี้บริเวณนี้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะตาบอดได้แถวเนี้ย
แล้วก็ร่องแก้มนี่แหละเส้นตรง
แล้วทุกวันนี้หมอเต็มไปหมดแม่ใครก็เป็นหมอหมดแล้วจะรู้ได้ยังไงแม่

ใครก็ทุกทุกหน้าคลินิกทุกเพจก็บอกว่า ฉันเลือกแบบอาจารย์
มันฟิลเลอร์มันเราได้ข่าวมาเยอะเว้ย

อ๋อไม่ใช่ว่าฉีดแล้วทิ้งไว้เดือนหนึ่งนะ แต่ว่า
แต่ว่าพูดถึงมันก็มีมันมีแบบว่าบางที

ต้องรีบสลายแต่มันจะมีแบบบางคนอย่างเงี้ย

อย่างที่สองคือมันเป็นฟิลเลอร์จริงหรือซิลิโคน
ฟิลเลอร์จริงอะมันไม่ได้อันตรายถึง
แต่ถ้าเป็นซิลิโคนมันไม่มีตัวสลาย
จริงปกติถ้าเป็นฟิลเลอร์มันจะที่กล่องอะค่ะ
ถ้าไปฉีดที่ไหนก็แล้วแต่เขาต้องมีให้ดูว่า

แต่ถ้าเกิดคือคุณไปถึงแล้วแบบเขาเอาผสมใส่สลิงค์มาแล้วเรียบร้อยแล้วเอามาฉีดคุณเลย

เพราะว่ามันต้องเช็คด้วยว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรบางทีถ่ายไว้หน่อยก็ดี ถูก

ต้องพึ่งอะ มันเริ่มแบบตามันเริ่ม ต้อง เติมเต็มใช่ไหมคะ
ใช้ฟิลเลอร์เนี่ยแหละแก้เอาตอนเนี้ย อืม เนาะ

เด็กมันตามพวกเราแก่ไปแก่ไปตามก็จะเริ่มเล็กลงเล็ก
ลงอะเนาะ เอออ้าวไหน หวยสามตัวยังไงสรุปพี่มาหรือไม่มา เขาบอกแล้วเขายังไม่พร้อมเขายังไม่เปิดขาย

แต่ที่บอกว่ารัฐบาลจะเอามาขายแล้วเนี่ย
เขาบอกเลยวันนี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก

ไม่รู้จัก เขาเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
รู้ว่าเขาเป็น ใครนึกออกไหม เออ เขาก็ออกข่าวทุกวันเขาออกมาแถลงแทน นายกทุกวัน เขาเปิดเผยอย่างนี้ กำลังจะบอกนะ เกี่ยวกับการเผยแพร่ ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมถึงได้ ถามไงเรา เออ ว่ายังไงเอา ว่ายังไงว่ายังไง ว่า เชิญครับ
ข้อความที่ระบุว่าสำนักงานสลากเปิดจำหน่ายเลขสลากสามหลัก นะรางวัลตั้งแต่บาทละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ก็เหมือนเอา ง่ายๆ เอาหวย ใต้ดินขึ้นมาบนดินน่ะ หนึ่งร้อยถึง หนึ่ง พัน
ณตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะสำนักงานสลากยังไม่ได้เปิดขาย
โดยทางกระทรวงขอชี้แจงว่าสำนักงานสลาก

เลขท้าย นะอืมโดยสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบตัวเลขหกหลัก
ยังอยู่ในขั้นตอนออกผลิตภัณฑ์ใหม่
คือมันผ่านกฎคอรมอลไปแล้วผ่านมาหมดแล้ว
จะเป็นยังไงอะไรยังไงซื้อยังไง
หลังจากนี้ปุ๊บก็จะต้องไปทำประกาศในกำหนดประเภท
แล้วก็รูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลรูปแบบใหม่
เพื่ออะไรเพื่อนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
พิจารณาเห็นชอบอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณสลากพิจารณาต่อไปเนี่ยก็ต้องดูกันว่า
หลังจากคอรมอเพราะตอนนี้เราเป็นคอรมอรักษาการ
ถูกต้องไหมฮะกว่าจะใช้ได้จริงพี่ว่ารัฐบาลหน้า

แต่ที่จริงมันผ่านคอรมอลไปแล้วนะมันผ่านคอ
แต่รูปแบบการซื้อเราจะไปซื้อออนไลน์
จะซื้อผ่านไหนใครจะเป็นคนที่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้
ก็ต้องรอกันอีกทีหนึ่งก็ต้องผ่านคอรมอลอีกทีหนึ่ง
สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบหกหลัก
แล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลแบบตัวเลขสามหลักเนี่ย

เพื่อควบคุมราคาสลากกินแบ่งรัฐบาล
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกผลิตภัณฑ์หลากหลาย

แล้วก็สามารถช่วยลดราคาสลากกินแบ่งรัฐบาล

คืออันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะควบคุมไม่ให้หวยแพงไปด้วย
อีกทั้งตอนเนี้ยมันอะไร
หนูชอบและยังช่วยลดปัญหาหวยใต้ดินในทางอ้อมอะ
ตรงไม่ได้อันนี้คือช่วยลดปัญหาหวยใต้ดินในทางอ้อม
ขอให้ประชาชนว่าตอนนี้อย่าเพิ่งหลงเชื่อ
เพราะว่ามีการแชร์บอกเฮ้ยให้มาซื้อสิให้มาซื้อสิ

สามารถรับข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักงาน
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะได้เลย

เขาบอกเนี่ยมันมีข่าวปลอมมันยังเขายังไม่ขายมันก็ยังไม่พร้อมหรอก

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

ท่านได้มีการบอกว่าห้ามพูดถึงเรื่องของของการต้านกัญชา นะครับ
ปมศาลห้ามพูดต้านกัญชา

คือทางฝั่งภูมิใจไทยเขาลงอย่างนี้ใช่ไหมชัยชนะ เพื่อไทยสุประชัยเผยสารห้ามชูวิทย์
กล่าวหรือแสดงการกระทำด้วยวิธีใดๆ เรื่อง กัญชา ที่ เกี่ยวข้องพรรคภูมิใจไทยอีก เนี่ยนะครับ ที่เมื่อวานที่ เราอ่านตอนเย็น ใช่ อืม
คือเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ ทางฝั่งของคุณชูวิทย์เองเนี่ยนะฮะก็มีความคืบหน้านะครับ
คุณชูวิทย์เนี่ยนะก็เปิดล็อบบี้โรงแรมแถลงต่อสื่อมวลชนบอกว่าคำสั่งศาลเนี่ยยังไม่เป็นที่สิ้นสุด
วันที่เจ็ดเมษายนเวลาเก้านาฬิกาตนเองเนี่ยจะเดินทางไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวที่ศาลถนนรัชดา
จากนั้นนะฮะช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงเย็น วันเดียวกันนะครับจะเดินทางไปทำกิจกรรมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
นอกจากนี้นะครับยังมีความคิดว่าจะไปยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญด้วย
เพราะเป็นสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างชัดเจน เนื่องจากคงไม่มีเวลาใดๆที่ตนเองจะพูดถึงพรรคการเมืองได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว
ซึ่งท้ายที่สุดแม้ศาลอุทธรณ์จะยื่นตามคำสั่ง นะจะยืนตามคำสั่งนะครับ
แต่ตนเองเนี่ยก็จะต้องดำเนินการต่อไปภายในใต้กรอบการปฏิบัติตามกฎหมาย
เนี่ยนะฮะ คือแกบอกว่าแกขอยืนยันนะครับว่าตนเองเนี่ยมั่นคงและชัดเจนมาก
และสิ่งที่พูดก็คือนโยบายสาธารณะที่พรรคการเมืองเนี่ยนำมาบังคับใช้กับประชาชน
ตนมั่นใจว่าตนเองนั้นมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่สำคัญ
แกเนี่ยชรามากขนาดนี้แล้วไม่คาดหวังว่าจะมีอายุยืนยาวเพียงแต่อยากให้มีใครระลึกถึงบ้างในวาระสุดท้ายของชีวิต
แม้วันนี้จะถูกปิดปากแต่ตนเองก็จะสู้ตนไม่มีเบื้องหลังเหมือนคนอื่นเพราะประชาชนจำเป็นต้องรู้จุดยืนของพรรคการเมืองก่อน
เหมือนการเลือกสินค้าจะต้องมีการพิจารณาก่อนเลือกซื้อการเมืองครั้งนี้จะต้องเปลี่ยนคุณชูวิทย์กล่าวมาแบบนี้นะฮะ
และทำไม นายอนุทินถึงพูดว่า ทำอาหารก็ได้
ผีสันทนาการก็ได้นี่เป็นคำพูดของคนที่เป็น
ว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับ

พรรคการเมืองเนี่ยต้องโปร่งใส
สมมติว่าผมใส่เสื้อตัวนี้แล้วผมเขียนว่า anti corruption ต่อต้านกัญชา แล้วผมถามว่า อันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของผมผมจะใส่เสื้ออะไรก็ได้ผมไม่ได้ไปด่าพ่อล่อแม่ใคร ผมนั้นสู้อยู่แล้ว และสู้ตามกระบวนการผมไม่ไปงัดไม่ไปง้าง คำสั่งศาลให้ผมทำ
ผมก็ทำมีช่องว่างตรงไหนผมทำได้
คุณอาจจะเรียกผมศรีถนนวิทย์ก็ได้
เนาะเขาก็จะมีการออกมาพูดตัวอย่างเขาบอกเขาไม่ได้อยู่มีเบื้องหลังเป็นใคร
อย่างนี้ครับ ก็น่าจับตามองตอนนี้ก็หลายหลายคนก็
เรียกว่าเป็นแฟนคลับคุณชูวิทย์กันเยอะมากมากเนาะ จริงเขาติดตามเลยว่า
คุณชูวิทย์จะพูดเรื่องอะไรแต่ก็อย่างที่บอก ต้องพรรคการเมืองเขาบอกไม่ได้แล้ว
เห็นกันแทบทุกวันตอนนี้เลยค่ะ คือไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะที่ตื่นเต้นโอเคละ
วันนี้ต่างชาติเขาก็ตื่นเต้นสำหรับชายไทยที่อายุครบ
ก็ต้องรายงานตัวการตรวจเลือกทหารกองประจำการที่จะมีขึ้นเนี่ย
ตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยไปจนนู่นยี่สิบเมษายน
ปีนี้ไม่มีการรายงานยอดจำนวนเกณฑ์ทหารที่ชัดเจนนะฮะ
แต่จากการรายงานจำนวนจำนวนตัวเลขของทหารเกณฑ์ย้อนหลังสามปีเนี่ย
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามีจำนวนเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่อง
จากปีหกสามเนี่ยมีจำนวนอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ นาย
ปีหกสี่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบแปด นาย
ปีหกห้าเนี่ยปีนี้ปีที่ผ่านมาเหลือห้าหมื่น
คือจากเกือบแสนอะเหลือเกือบครึ่งอะลดไปอะ
แต่แน่นอนทุกปีนอกจากสร้างสีสันผู้ชายหล่อแล้วเนี่ย
วันนี้ไม่ใช่ วันนี้กลายเป็นสาวสาวสุดสวยของเราเนี่ย
ที่เขาต้องไปเกณฑ์ทหารในทุกปีเนี่ย
เหล่านางฟ้าเขาเรียกว่านางฟ้าเกณฑ์ทหาร
หรือนางฟ้าสาวประเภทสองหรือสาวข้ามเพศทั้งหลายเนี่ย
สวยละมุนีมากออร่า แบบว่าความ ดูสิ อืมดูสิโอ้โห
ต่างชาติก็บอกฮะเนี่ยเหรอมาเกณฑ์ทหาร

ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะเว็บไซต์เว็บบอร์ดในไต้หวันก็พูดถึง
นางฟ้าเกณฑหารของไทยเนี่ย
โดยมีการรวบรวมสาวประเภทสองในรอบการเกณฑ์ทหารของปีต่าง
ซึ่งความสวยของพวกเธอเนี่ย ทุกคนตกใจ
สวยหลายคนเลย ตะลึงพร้อมกับเอ่ยชมโอ้
การเกณฑ์ทหารของไทยเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริง
แต่เหมือนการประกวดนางงาม
สวยเลย การประกวดนางงาม
จากความคิดของชาวเน็ตในไต้หวันเขาบอกเฮ้ย

ตอนนี้ทหารแบบว่ามีการเกณฑ์ทหารน้อยลงน้อยลงแล้วอะ

ก็จำนวนประชากรมันก็ลดลงไงแม่ตามสัดส่วนแหละ

แล้วนึกออกไหมก็อย่างนี้สวยเพื่อนสาวแล้วไปอู้

ว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบว่าสาวสวยครองเมือง

โยชิไต้หวันดังมากเธอตอนนี้
ไต้หวันกรี๊ดการ์ดฮะไปเกณฑ์ทหารทำไมลูก

แต่น่ารักกันทั้งนั้นเลยอะเออนะ

อืมอ่าอืม

นางสวยตั้งแต่เด็กแบบพจน์อานนท์เอามาใหม่เนี่ยโอ้โห
นางสวยตั้งแต่แบบว่า สวยตั้งแต่เป็นนักเรียนอะ ไม่ใช่นักศึกษานะนักเรียนอะ อืม

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าด่งดังของประเทศไทยนะคะ
เกาะกระดานคว้าแชมป์ชายหาดที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโลกเลยนะพี่นะ
ของโลกเลยนะคะอันดับหนึ่งคือเกาะกระดานจังหวัดตรังนะดูชายหาดของเรา
เรียกว่าทะเลสวยฟ้าสายหาดทรายขาวนะ
ชายหาดจากประเทศไทยติดอันดับถึงห้าแห่งด้วยกันนะคะ
ก็มีการจัดอันดับ หนึ่งร้อย ชายหาดที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันห้า
ก็อันดับหนึ่งเกาะกระดานจังหวัดตรัง
อันดับที่เก้าค่ะหาดไร่เลจังหวัดกระบี่
อันดับสิบแปดหาดฟรีดอมอยู่จังหวัดภูเก็ต
แล้วก็อันดับที่ยี่สิบเอ็ดแหลมหาดเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา
แล้วก็อันดับที่สี่สิบสี่ค่ะอ่าวตะโนดเกาะเต่า จังหวัดสุราธานี
นี่แหละคือประเทศไทยของเราจริงต้องบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องของ ความสวยของชายหาดอยู่แล้วด้วยนะคะ
พี่เมย์ไปครบมายังห้านี้ครบยังคะ
หาดฟรีดอมนี่คืออยู่ตรงไหนไม่เคยไปอันนี้
หาดฟรีดอมนี่เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
หาดฟรีดอมเนี่ย ไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อนี้นอกนั้นเนี่ย
นอกนั้นไปอ๋อยังไม่เคยไปเกาะเต่าอีกอันหนึ่ง

ขนาดในเมืองไทยเราเองเรายังไปเที่ยวไม่หมดเลยเห็นป่ะ

หลายคนถามว่าอนัญชัยใช่ไหมทนายอนัญชัยเนี่ย
คือเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะฮะทนายอนัญชัยชัยเดชทนายความชื่อดังเนี่ย
เขาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าทำไมทนายอนัญชัย
ถึงเป็นทนายความให้กับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์โดยทนายเขาบอกอย่างนี้
มีคนถามว่าทำไมผมจึงเป็นทนายความให้กับคุณชูวิทย์
ผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยทักทวงด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นห่วงนะครับ
เขาบอกว่าผมศึกษาภูมิหลังของคุณชูวิทย์อย่างจริงจัง
ทราบว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนทำอะไรก็ทำจริงกล้าได้กล้าเสีย
หักแต่ไม่ยอมงอเคยประกอบธุรกิจอาบอบนวดโดยถูกกฎหมาย
แต่ถูกตำรวจบางนายแล้วก็ข้าราชการบางหน่วยเนี่ยรีดไถให้ส่งสวยมาโดยตลอด
คุณชูวิทย์ไม่เคยพูดไม่เคยแฉได้แต่อดทน
กระทั่งมีเรื่องคือตอนนั้นที่คนรู้จักคุณชูวิทย์
ทุกวันนี้ก็เป็นสวนอยู่ตรงสุขุมวิทย์เนี่ยถูกต้องไหมครับ
ก็คือรื้อบาเบีย ซึ่งที่ดินดังกล่าวเนี่ยคุณชูวิทย์ได้กู้เงินมาซื้อโดยชอบด้วยกฎหมาย
แต่ผู้ที่อยู่อาศัยกลับไม่ยอมออกจากที่ดินนะฮะแม้แต่จะพูดดีแล้วก็ตาม
คุณชูวิทย์ไม่รู้จะทำยังไงจนได้รับคำแนะนำผิดของผู้มีสีบางคนว่า
แบบนี้ก็ต้องใช้ตาต่อตาฟันต่อฟันดีมาดีตอบร้ายมาร้ายตอบ
จนตัวเองเนี่ยพลาดพลั้งต้องไปจำคุกนะฮะนอกจากเนี้ยในระหว่างที่ถูกจำคุก
คุณชูวิทย์เห็นว่าที่ดินดังกล่าวยังสามารถไปพัฒนาประโยชน์ได้
จึงนำที่บินบางส่วนทำเป็นสวนชูวิทย์ ซึ่งเป็นสวนที่ส่วนบุคคล
เพื่อให้ประชาชนย่านนั้นได้เข้าไปพักผ่อนออกกำลังกาย
แต่คุณชูวิทย์เนี่ยเป็นคนเสียค่าใช้จ่ายเองเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแปดแสนบาท
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุณชูวิทย์เสียภาษีที่ดินตรงนี้ทุกปี
ไม่เคยขอเงินอุดหนุนจากกรุงเทพมหานครเลย
การที่มีผู้มากล่าวหาว่าคุณชูวิทย์เนี่ยได้อุทิศที่ดินดังกล่าวเป็นสวนสาธารณะแล้วเนี่ย
ผมถือว่าคิดน้อยไป คิดไม่เป็น
ใจแคบมีอคติเพราะไม่มีนักธุรกิจคนไหนหรอก
ที่เขาจะลงทุนกู้เงินจำนวนมหาศาล
มาซื้อที่ดินเพื่อจะยกให้เป็นสาธารณประโยชน์
ผมกลับบอกว่าผมเป็นองคุริมานกลับใจ
แล้วก็ให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติโดยรวม
พร้อมกับพูดเสมอว่าจะสู้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เพื่อฝากความดีไว้กับแผ่นดิน
ดังนั้นในสายตาของผมจึงมองว่าคุณชูวิทย์เป็นคนจริง
คนกล้ากล้าที่จะยืนยันพูดความจริงโดยไม่หวั่นเกรงผู้ที่มีอิทธิพลใดๆ
ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงตัดสินใจเป็นทนายความแบบคุณชูวิทย์โดยไม่รังเลแต่อย่างใด
ผมจะเดินไปด้วยกับคุณชูวิทย์ในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม
แม้จะไม่ถูกใจบางคน ก็ตามนะฮะ
ผมก็อยากจะถามกลับว่าคุณจะให้คุณชุวิตเดินเพียงลำพังคนเดียวหรือครับ
ทนายกระดูกเหล็กเขาก็ว่าอย่างนั้น อืม นะครับ
เขาบอกว่าที่ลานพักประกอบก่อนหน้านี้นี่เรียกว่าโอ้โหแทบแตกกันเลยทีเดียวนะคะ
โรห้าชาวไทยกรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหวจริงค่ะ
ศิลปินหนุ่มสุดหล่อที่มีรอยยิ้มหวานละลายใจอย่างชาอื่นอู
ซึ่งก่อนจะออกมาร่วมงานเนี่ยหนุ่มชาอึนอูก็ลงรูปเล่นน้ำที่โรงแรม
หลายคนบอกว่าหล่อแสบตาซะละเกินดูสิผิวออร่า
โดยงานนี้นะคะหนุ่มชายอุณอูก็ปรากฏตัวในรูปแบบสบาย
แล้วก็มีการเอ่ยขอโทษแฟนที่มารอกันตั้งแต่เช้า

แล้วก็เพิ่งจะผ่านวันเกิดของชาอื่นอูนมานะคะ
เหล่าอโรห้าแฟนคลับทั้งหลายก็เลยบอกอะ
ซึ่งหนุ่มอึนอูบอกว่าเขามีความสุขมากนะคะ

แล้วพิธีกรที่สัมภาษณ์นี่เป็นใครไปไม่ได้

ซึ่งเขาบอกว่าสอนรอบนี้เนี่ย
ก็ไม่เท่าสะใจใส่เธอ
อะลองไปฟังดูซิว่าจะเป็นยังไง
สาดน้ำใส่ใคร
สาดใจใส่เธอ
ก็ไม่เท่าใส่ใจใส่เธอ
ความหมายก็คือแบบว่า สาดน้ำยังไงก็ไม่เท่ากับว่าเราได้สาดหัวใจใส่กับทุกคนแฟนๆของคุณชาอึนอู เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดแล้วส่งความรู้สึกให้ไปถึงข้างหลังเลยฮะคุณชาอึนอูฮะ อ๋อ สาดน้ำใส่ใคร
เท่าสะใจใส่เธอ อ่า ชัดไหมโอ

ชัดมากฮะ ชัดมากเลย
เหล่าอโรฮากรี๊ดกันสนั่นหวั่นไหว

นี่แค่รูปนี้แหละบอกเลยว่า
หล่อแสบตาซะละเกินนี่

โอ้โหดูสิ หล่อมากไม่รู้ หล่อนะ

บางคนบอกว่าเป็นหน้าของเทพทุกคนรวมกัน
แบบหล่อเวอร์อย่างเงี้ย อืม อะนะครับ

เขาบอกว่าความจริงจากปากดารานุ่มดังเตรียมซุ่มวิวาจริงไหม
เขาบอกอีกหนึ่งพิธีกรนักแสดงอย่างโอ๊ตปราโมทประธานนะครับเจอข่าวลือต่างๆมากมาย
กับสาวนอกวงการเจ้าตัวไม่รอช้านะฮะออกมาชี้แจงทันทีบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวเราะหน่อยยังไม่แต่งอะไรทั้งนั้นข่าวลือเวอร์พูดไปเรื่อย
ยังไม่มีอะไรทั้งนั้นยังไม่แต่งยังไม่มีแพลนทำงานทุกวันครับ
เคลียร์ไม่มี plan เลยครับตอนนี้งานผมหนักมาก
ยังไม่มีไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งอยากแต่งงานเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าต้องทำงานก่อน
ความรับผิดชอบของผมมันเยอะออฟฟิศก็ย้ายด้วยวุ่นวายมาก
ก็คือถ้าไปตรงนั้นจริงต้องรอ ค่อยปรับกันไป
ถามว่าเขาเข้าใจไหมก็น่าจะเข้าใจ
กับความรักครั้งนี้ตอนนี้เราบอกเขาแต่แรกแล้วว่าเราชัดเจน
ว่าเราเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เวลาว่างเรามีให้แค่ไหนก็เว้นไว้ให้บ้าง
ไม่มีโปรโมชั่นถ้าเข้าใจแล้วไปเรื่อยแบบนี้ก็โอเค
หน้าที่รับผิดชอบของผมงานเป็นหลักสำคัญมากในตอนนี้

แสดงว่าเขาก็ไม่ได้แบบก็คือพาไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ไม่เขาก็เขาก็รักกันแหละอืม

พี่ก็ไปกับเขาบ่อยพี่ต้องถามพี่เขาสิใช่ไหม
พี่เนี่ยนะเปิดประเด็นอะไรใหม่อีกหรือเปล่าเนี่ย
ที่ไปกับที่พ่อเนี่ยคือคนนี้ที่เห็นบ่อยไหมล่ะพ่อ

ก็ประมาณสักเดือนเดือนกว่าสองเดือน

คงไม่เปลี่ยนหรอกมั้งพ่อ นี่แหละ

ไม่ได้เปิดแค่แค่ว่าใช่ใช่ไหม

วันนี้ ไปก่อนสวัสดีฮะครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะสดกว่าไทย เพิ่มเวลา